ช่วงนี้เราจะมาก่อติดเรื่องของความคืบหน้าคดี
ที่ลูกนั้นไปฆ่าหันศพแม่ยัดตู้เย็น
ล่าสุดก็อาจจะมีเรื่องของชาวบ้านในหมู่บ้านใช่ไหม
เริ่มกลัวมีเสียงหมาหงหมาหอนต่าง

คือปกติตรงใกล้บ้านจุดเกิดเหตุ

เมื่อก่อนเนี่ยเที่ยงคืนตีหนึ่งกว่าจะกินเหล้ากว่าจะเลิกกว่าจะกลับบ้าน

คือฟ้ามืดปุ๊บกลับบ้านเริ่มกลัว
แล้วบ้านจุดเกิดเหตุอยู่ตรงทางสามแพ่ง
ตอนนี้ชาวบ้านในท้องที่ที่เกิดเหตุบอกว่า
อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนำพระนิมนต์พระมาเชิญดวงวิญญาณ
ทำทุกอย่างให้มันถูกต้องดีไหม

จริงพอมีคนตายใกล้บ้านบางคนก็กลัวแล้ว
แต่ว่าคุณผู้ชมต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ฆาตกรรมสยอง
สะเทือนใจว่าทำไมลูกถึงทำกับแม่ได้ขนาดนี้
แล้วก็สะเทือนขวัญคนที่แบบรับรู้ข่าวนี้ด้วย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นนะฮะที่ซอยท่าข้ามยี่สิบแปดเขตบางขุนเทียนแน่นอนครับ
เราจะนำคุณผู้ชมไปลำดับเหตุการณ์กับสิ่งที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ติดตามพร้อมกันกับคุณอุ๋ยภาคภูมิเลยครับ
คุณผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราไล่เรียงเหตุการณ์คดีฆาตกรรมสยองขวัญ
ที่ลูกชายฆ่าหันศพแม่แล้วยัดใส่ตู้เย็นเอาไว้ในบ้านพัก
เลขที่สิบเจ็ดที่ซอยท่าข้ามยี่สิบแปดแยกหก

ตามหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ตำรวจได้มา

และคำบอกเล่าของพยานบุคคลสำคัญต่าง
เราไล่เรียงตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน
มาถึงจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ

ถ้าดูจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับ
วันศุกร์ที่ยี่สิบสองพฤศจิกายน
กล้องวงจรปิดที่บริเวณพื้นที่บ้านหลังนี้
ไม่มีใครเข้าออกบ้านเลขที่๑๗

ในบ้านมีกันแค่สองแม่ลูก
ก็คือนางสาวยุรีกับนายกายลูกชายนะครับ
จากนั้นเสาร์ที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนนะครับ
มีภาพที่เห็นนางสาวยุรีแม่วัยสี่สิบสองปี
ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้าน
แล้วก็กลับเข้ามาที่บ้านในช่วงเย็น
เมื่อไปดูกล้องวงจรปิดและคำบอกเล่า
ของแฟนสาวของในกายนะฮะ
วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายน

แฟนสาวของในกายมาที่บ้านหลังนี้
มากินข้าวเย็นกับนางสาวยุรีแล้วก็ในกาย
แฟนสาวของในกายออกจากบ้านไปตอนสี่ทุ่ม
ของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ
โดยมีในกายเดินไปส่งที่ปากซอย

บอกว่าหลังจากนั้นช่วงห้าทุ่มเป็นต้นมาเนี่ย
ได้ส่งข้อความมาหาในกายทางไลน์โทรมาหาด้วย
แต่กายไม่ตอบไม่รับสายเลยนะครับ

ไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้บ้าง
แต่คาดว่าเป็นช่วงเวลาที่ต้องเกิดเหตุ
ฆาตกรรมสะเทือนขวัญเกิดขึ้นนะครับ
ก่อนที่จะมีคนมาพบศพในช่วงของบ่ายวันจันทร์นะฮะ
เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปในบ้านหลังนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เพราะว่าหลังจากที่แฟนสาวกลับไปตอนสี่ทุ่ม
คาดว่าคงจะมีอะไรเกิดขึ้นระหว่างแม่ลูกคู่นี้
แล้วในกายลูกชาย ลงมือใช้มีดปลายแหลมแทงแม่ตัวเองนะครับ
โดยมีแผลจากการชนะสูตรของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะ
นางสาวยุรีมีแผลถูกแทงเข้าที่ตรงกลางหน้าอกหนึ่งแผล
ตรงนี้ทะลุปอดทำให้เลือดออกมามากเลย
นอกจากนี้นะครับ ในกายยังใช้มีดแทงไปที่บริเวณแผ่นหลังของแม่
เนี่ยนะฮะ ด้านหลังเนี่ยถูกแทงเข้าไปอีกเยอะ
ถ้าดูจากผลการชนะสูตรของเจ้าหน้าที่เนี่ย
พบว่านางสาวยุรีถูกแทงทั้งหมดเก้าแผลด้วยกัน
ทีนี้พอกายพลั้งมือฆ่าแม่จนเสียชีวิตไปแล้ว
สันนิษฐานว่าในกายคงจะคิดว่าจะทำยังไงต่อ

ในการตัดสินใจลากศพแม่ขึ้นไปบนชั้นสองของบ้านนะครับ
ทำไมถึงต้องลากขึ้นไปบนชั้นสองของบ้าน
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปได้หลักฐานมา
เดี๋ยวผมพาขึ้นไปที่ชั้นสองของบ้านนะครับ
เจ้าหน้าที่ไปได้หลักฐานสำคัญมาจากบนชั้นสองของบ้าน
เพราะว่าไปตรวจพื้นที่ต่างแล้วเนี่ยนะครับ

นี่คือที่ห้องน้ำบนชั้นสองของบ้าน
พบหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ว่ามีคราบเลือดอยู่เยอะเลย
เป็นคราบเลือดที่ในกายลากศพแม่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ

แล้วนายกายตัดสินใจ เฉือนชิ้นส่วนศพของแม่
เพื่อที่จะเอาทิ้งชะโครกแล้วกดทิ้งลงไปนะครับ
แต่คาดว่าตอนที่ตัดสินใจ เอาชิ้นส่วนของแม่
เพราะว่าชิ้นส่วนตรงหน้าอกด้านขวาเนี่ยหายไป
แล้วอวัยวะภายในบางส่วนก็หายไปเนี่ย
ไปดูที่บ่อเกลอะ มีชิ้นส่วนอวัยวะภายใน
แต่ว่าชิ้นส่วนหน้าอกตรงที่เฉือนเข้าไปเนี่ย
คาดว่ากดไม่ลงนะฮะพอกดไม่ลงในกายก็เลยตัดสิน
ใจแบบนี้ครับเอามีดปังตอมามีดปังตอพบในที่เกิดเหตุนะครับแล้วสันด้านบนเนี่ยมันบุบ เชื่อว่าในกายคงใช้มีดปังตอ
หั่นชิ้นศพของแม่เพื่อเป็นท่อน
ท่อนแต่ทีนี้ต้องใช้แรงเยอะก็เลยใช้ค้อนทุบเข้าไป
ทุบเข้าไปที่มีดบางต่อนะครับ
จนสามารถหั่นชิ้นส่วนศพของแม่ได้เป็นห้าท่อนด้วยกัน
แล้วเอาใส่ถุงพลาสติกทั้งห้าท่อนเนี่ยนะครับ
ใส่ถุงพลาสติกสามถุงนะครับ
ถุงหนึ่งเป็นส่วนศีรษะกับแขนข้างซ้าย
อีกถุงหนึ่งเป็นส่วนท่อนเอวลงไปนะฮะ

อีกถุงหนึ่งนะครับเป็นช่วงลำตัว
แขนด้านขวาของนางสาวยุรีไม่ได้ใส่ถุงนะครับ

ในกายเอาชิ้นส่วนศพของแม่ ลงไปที่ชั้นล่างของบ้าน
เดี๋ยวผมพาลงไปที่ข้างล่างอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ

มีตู้เย็นอยู่นะครับ
ตู้เย็นขนาด เจ็ดจุดเก้า คิว
ตู้นี้ก็สูงเท่ากับคนยืนหนึ่งคนนะครับ
ในกายเอาชิ้นส่วนศพของแม่ที่แยกใส่ถุงแล้ว
ยกเว้นแขนข้างขวาที่ไม่ได้ใส่ถุง
ยัดใส่ช่องแช่แข็งนะฮะ
ที่เป็นช่องฟรีดด้านบนของตู้เย็น

แล้วก็มีแขนด้านขวาที่อยู่ตรงชั้นวางของนะฮะ
ไม่ได้ใส่ถุงก่อนที่จะมีผู้มาพบศพ
ในช่วงบ่ายของวันจันทร์
ก็เลยคาดกันว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในช่วงคืนวันอาทิตย์นี่แหละ
หลังจากที่แฟนสาวออกจากบ้านไปตอนสี่ทุ่ม

ในช่วงเที่ยงคืนของคืนวันอาทิตย์

เพราะว่า ครูสอนพิเศษของในกายที่เป็นเพื่อนสนิทกับแม่ด้วย

บอกว่าช่วงเที่ยงคืนในกายโทรมาหานะฮะ
โทรมาปรับทุกข์บอกว่ามีปัญหาเรื่องเล่นเกมแล้วติดหนี้เกม

ครูยังบอกว่าลองปรึกษากับแม่ดู
ไม่รู้ว่ากายไปปรึกษากับแม่แล้วเกิดอะไรขึ้น
นำไปสู่การทะเลาะกันแล้วก็ฆ่ากันตายหั่นศพกันยัดตู้เย็นหรือไม่

แฟนสาวของกายที่บอกว่าพยายามติดต่อกายตั้งแต่ห้าทุ่ม

ตอนตีหนึ่งกายพิมพ์ข้อความทางไลน์ตอบกลับแฟนสาวไปว่าขอนอนก่อน
ทีนี้พอเข้าไปสู่ช่วงเช้าของวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนต่อเนื่องไปถึงช่วงเที่ยง
ตำรวจไปได้หลักฐานสำคัญมาเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
นี่ครับจะเห็นว่ามีรถกระบะสีขาวขับมาจอดที่หน้าบ้าน ของในกายและนางสาวยุรี
เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ย นายจ้างของนางสาวยุรีหรือว่าเพื่อนที่เขาต้องติดต่องานติดต่อธุรกิจด้วยติดต่อไม่ได้นะฮะ
ก็เลยพยายามที่จะมาดูที่บ้านกันโดยนายจ้างให้นางสาววรนุชนี่ครับที่ลงมาจากรถแล้วก็ในโจ๊กที่เป็นเพื่อนของนางสาวยุรีเหมือนกัน
ลงมาจากรถตรงฝั่งคนขับเนี่ยช่วยมาดูที่บ้านให้หน่อย นะฮะเพราะว่านางสาววรนุชเนี่ยเขาก็อยู่ละแวกแถวนี้เหมือนกันนะฮะที่ท่าข้าม
แต่เข้าบ้านไม่ได้นะครับ นางสาวยุรีเองโทรศัพท์ไปก็ไม่รับติดต่อไม่ได้ซึ่งนางสาววรนุชกับนายโจ๊กบอกว่าพอมาถึงเจอนายกายออกมาที่หน้าบ้านนะฮะแล้วบอกว่าแม่ไม่อยู่
แต่ว่ารถของแม่ยังอยู่ก็เลยยังรู้สึกแปลกใจอยู่โดยเฉพาะท่าทางของนายกายที่คุยไม่ค่อยรู้เรื่องมีลักษณะร้องไห้ฟูมฟายนางสาววรนุชก็เลยโทรไปหานายบุญชัยนายบุญชัยเป็นคนที่จะคอยรับส่งเอกสารให้กับนางสาวยุรีเพื่อให้มาช่วยดูด้วยอีกคนนึง
เผื่อจะรู้จักแล้วนายกายจะยอมให้เข้าบ้านแต่มาถึงคุยกับนายกายไม่รู้เรื่องเหมือนกันนายกายก็ไม่ยอมให้เข้าบ้าน
นางสาววรนุชบอกว่านึกขึ้นได้ว่ามีดาบตำรวจสอนอท่าข้ามที่อยู่แถวนี้ชื่อว่าดาบหน่องก็เลยไปตามมาหวังจะให้มาช่วยคุยกับนายกาย
เมื่อดาบหน่องมาถึงนะฮะ นี่ครับ นายกายก็ยังล็อกประตูบ้านไม่ยอมให้เข้าบ้าน ช่วงนั้นดาบตำรวจสนท่าข้ามก็คือดาบหน่องก็เลยโทรแจ้งสายตรวจสนท่าข้ามให้มาสมทบอีกหลายนาย ก็เริ่มมากันแล้วครับ
จากช่วงเที่ยงมาถึงบ่ายๆของวันจันทร์ที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนแล้วช่วงสำคัญก็มาถึงครับ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ ในกายเนี่ยอยู่ดีๆก็ออกมาจากตัวบ้านลักษณะเหมือน จะหนีออกไปนอกบ้านช่วงจังหวะเนี้ยครับ ที่มีคนที่มารอกันอยู่ที่หน้าบ้านคือนายบุญชัยใช้จังหวะที่นายกายออกมาจากบ้านวิ่งสวนเข้าไปในบ้านเพื่อหานางสาวยุรี นายบุญชัยบอกว่าพอวิ่งสวนเข้าไปในบ้าน
ไปหาที่ชั้นสองก่อน ไล่เปิดหาทุกห้องนะฮะไม่เจอ มาหาชั้นล่างไล่เปิดหาทุกห้องก็ไม่พบ แล้วไม่รู้ว่ามีอะไรมาดลใจนายบุญชัยบอกไปเปิดตู้เย็นดูครับเปิดตู้เย็นชั้นล่างไม่เจออะไรนะครับแต่ลองเปิดตู้เย็นชั้นบนดู พบ ชิ้นส่วนแขนของมนุษย์เนี่ยเห็นไหมฮะตรงชั้นวางของแล้วมีถุงพลาสติกอีกสามใบซึ่งมีชิ้นส่วนศพของมนุษย์ถูกยัดแช่
มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดที่บริเวณหน้าบ้าน ในกายใช้ปืน จ่อยิงเข้าที่ขมับขวาของตัวเองหลังจากเห็นว่าเพื่อนของแม่ที่มาตาม เห็นศพของแม่ที่ตัวเองหั่นแล้วก็ยัดไว้ในตู้เย็น
ตรงจุดนี้ตำรวจบอกว่ามีพยานเห็นชัดเจนครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงที่พบศพในตู้เย็นแล้วในกายยิงตัวเอง บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
นี่คือสิ่งที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเรารวบรวมมานะครับ
จากปากคำของพยานแวดล้อมหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์

ก็ชัดเจนละเอียดตามที่คุณภาคภูมิได้อธิบายให้คุณผู้ชมฟังไป
นี่คุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกโอ้โหคุณพ่อภูมิเจ๋งมากเลยค่ะ

สาเหตุที่รับทราบตอนนี้คือน่าจะเป็นเรื่องของการเป็นหนี้ในเกม
ประกอบกับกายเองก็เป็นโรคซึมเศร้าด้วย
อาจจะเป็นสาเหตุทั้งหมดทั้งมวลทำให้ก่อเหตุนี้ขึ้นมา
คือต้องบอกว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยมันจะมันจะมีหลายภาวะนะคะ
ภาวะที่รู้สึกว่าจิตใจมันรู้สึกว่าหดหู

แล้วก็จะมีช่วงที่อารมณ์รุนแรงควบคุมอารมณ์ไม่ได้
แล้วก็ทำร้ายคนอื่นก็แบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะฮะ

เดี๋ยวต้องรอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ว่าอีกประมาณ สี่ถึงห้า วันจะออกมาแล้วนะคะ
คือน่าจะเป็นกุญแจสำคัญที่ไขปริศนาทั้งหมด

แต่ทีนี้มาดูเรื่องของการรับศพกาย

เมื่อวานนี้พี่สาวของพ่อก็คือคุณป้าของกายเนี่ย
ไกรชื่อจริงชื่อว่าศิระสมเดช
มาที่โรงพยาบาลสิริราชค่ะ

ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดหลักสี่

สวดคืนเดียวแล้วก็เผาเลยวันนี้นะคะ
ทีนี้เราก็ไปถามป้าว่ากายเป็นยังไง
ป้าบอกว่าเลี้ยงกายตั้งแต่แบบเบาะจนกระทั่งกายอายุ
หลังจากนั้นแม่ของกายก็มารับไปเลี้ยงดูต่อ

แต่ถามว่าตั้งแต่เลี้ยงกายกลายเป็นคนยังไง
กลายเป็นเด็กดีมีสัมมาคารวะไม่มีพฤติกรรมก้าวร้าว
ทีนี้นักข่าวก็ถามคุณป้าว่า
ยังสงสัยติดใจเรื่องของสาเหตุการตายของคุณยุรีของแม่ของกายหรือเปล่า
ป้าบอกว่าป้าเองไม่มีสิทธิ์จะติดใจและสงสัยอะไรแล้ว
เนื่องจากไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
คุยกับตำรวจและพยานสอบสวนพนักงานสอบสวนแล้ว
ตำรวจบอกว่าต้องรอสรุปและผลยืนยันทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างเป็นทางการก่อน

ณเวลานี้ก็คือให้เวลาเขาได้ทำงานเขาได้สรุปก็รอเวลาทุกอย่างคือคือคืออย่างที่ป้ายืนยันตั้งแต่แรกว่าขอรอเวลาเป็นการประกาศทางการหรือยัง
ผลนิติเวชเหลือคืออย่างที่บอกอะค่ะก็คือให้ทุกอย่างออกมาสรุปให้ทุกอย่างออกมาให้ชัดเจนให้ทุกอย่างออกมาได้ เราก็ยอมอยู่แล้วค่ะในครั้งแรกที่เราได้แจ้งไว้
แต่ณวันนี้ มันยังมีอะไรอีกหรือเปล่ายังมีอะไรยังไงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ย คือมันยังไม่ถึงบทสรุปสุดท้ายอะค่ะก็ก็เลยยังยังให้ให้ตำรวจทำงานอยู่อีกค่ะ
คุณป้ามีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะขอร้องนักข่าวบอกว่าช่วยติดตามตรวจสอบเรื่องนี้หน่อย แล้วก็ขอร้องว่าอย่าตามไปที่วัดหลักศรีนะ อยากให้บรรยากาศงานศพเนี่ยคือเป็นส่วนตัวมากที่สุดนะคะให้เกียรติกับคนตายด้วยนะคะทีนี้บรรยากาศที่งานศพของน้องกายเนี่ยหรือว่าคุณกายเนี่ยนะคะก็เนี่ยค่ะแอืม ครับ น่นอนว่าโศกเศร้าแต่ก็ เงียบนะ มีเฉพาะญาติญาติค่ะไปร่วมงานศพนะคะอะนี่คืองานศพของอืม ครับ

จะเป็นลูกชายแท้ที่เขารักมากที่สุด
คุณประยงบอกว่าเคยคุยกับแฟนใหม่ของนางสาวยุรีที่อยู่กินด้วยกัน
มาสี่ปีเล่าบอกว่าระยะหลังนางสาวยุรีกับ นายกายเนี่ย ลูกชายเนี่ยมักจะทะเลาะ
มีปากเสียงกันบ่อยจนเมื่อสามเดือนที่ผ่านมากายเคยโมโหโมโห
หนักขึ้นบ่อยขึ้นถึงขั้นขู่ฆ่าจะเอาชีวิต นางสาวยุรีจึงตัดสินใจ
ให้แฟนใหม่เนี่ยย้ายออกไปจากบ้านจุดเกิดเหตุ เพราะกลัวว่าจะเกิด
เรื่องรุนแรง แต่ที่สุดก็เกิดเหตุสลดนี้ขึ้นนะคะ ครับ อืม แฟนแฟนเขานะ
แฟนเขาอยู่ด้วยนะเขาก็ มาอยู่ด้วยกันที่อยู่ด้วยกันนะไม่ใช่พ่อ
กายนะเป็นพ่อน้าไงเขาก็อยู่กันมาทีนี้ วันนี้เขาก็บอกให้แม่เลยไง
มันก็ตายหมดแล้ว แม่ผมผมอยู่กับติ๊กอะ กายมันก็จะทำผม
นะ เนี่ย กายมันเริ่มแล้วไงติดเกมแล้วกิจติดการพนันเกม คงจะ
เครียดเนอะไอ้ติ๊กก็ดูนิสัยลูกแล้วนะเอ๊ะมันเอาแล้ววะ
เราต้องยอมรับกับลูกเป็นไงก็คุณคุณเจนกลับไปอยู่บ้าน
คุณก่อนเนาะคือไอ้กายจะทำเขาแล้วไง ขอตังค์แม่มันก็
บอก ให้เจ็ดร้อยอาทิตย์นึงมันจะพอกินหรือมันก็โทษแม่
เอาพ่อน้าก็ควักให้ไปพันหนึ่งห้าร้อยสุดแต่แต่ นะ
เขาก็ดูแลกันมา ส่วนศพคุณยุรีเนี่ยนะคะญาติเอง
ก็จะทำพิธีชาปนกิจศพคือวันเสาร์ที่สามสิบ
พฤศจิกายนนี้นะ คุณผู้ชมหลายท่านก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมแม่
ลูกเขาถึงไม่จัดงานศพที่เดียวกันวัดเดียวกันแล้วก็ทำ
ถีพร้อมกันค่ะทำไมฮะเหมือนกับว่าทางสอง
สองฝ่ายทางญาตินี่ไม่ได้ไม่ได้ถูกกันใช่ไหม ฝั่งญาติ
ของคุณแม่ก็ไม่ได้เลี้ยงดูน้องกายตั้งแต่เด็ก
คือเขาเลิกกันไปแล้วลูกอยู่กับคุณป้าตั้งแต่
เด็กจนถึงอายุสิบห้าเลยแล้วพอตอนน้องกายอายุสิบห้าเนี่ย
แม่แท้ของน้องกายก็คือคุณยุรีนะเพิ่ม
จะมาขอขอน้องกลายกลับไปเลี้ยงเอง ความผูกพัน
ก็เลยไม่ได้มีร่วมกัน นะฮะรวมทั้งเรื่องของอ่า ก็ไม่กี่ปี
ชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านเองก็อยากจะให้ไปทำพิธี
เชิญดวงวิญญาณอย่างถูกต้องตอนนี้เริ่มกลัวสองทุ่มเริ่ม
มีเสียงหมาหอนแล้วชาวบ้านเริ่มไม่สบายใจแล้วแล้วก็
บ้านนี้ก็อยู่ทางสามแพ่งด้วยก็ยิ่งแบบตอกย้ำเข้าไปอีก
อีกเรื่องของความเฮียนเรื่องต่างนะฮะญาติญาติก็รีบเข้าไปทำแล้วกันนะครับ